คุณผู้ชมคะวันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
อย่างคุณอารยาโภจาก็ลงพื้นที่ไปที่ตำบลกรุงชิง
อำเภอนพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราช
การลงพื้นที่ไปดูก็ได้เห็นว่าตอนนี้
ถือว่าสภาพน้ำก็กลับมาสู่ภาวะปกติแล้ว
แต่ว่าสิ่งที่ยังคงเหลืออยู่ก็คือความสูญเสียต่าง
เป็นร่องรอยของความสูญเสียไม่ว่าจะเป็นสะพานเอ่ยถนนเอ่ย
ซึ่งตอนนี้ได้รับการแก้ไขคือซ่อมแซมแบบชั่วคราว

แต่ชาวบ้านก็บอกค่ะว่านี่ถือว่าเป็นปัญหาซ้ำซาก

ดังนั้นติดตามรายละเอียดเรื่องนี้พร้อมกันจากรายงานค่ะ กลางคืนยกมือไหว้ทุกคืน วันสองวันสามวันหัวไหว้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างเลย ไหว้กราบว่า
น้ำเสียงของชาวกรุงชิงยังคงหวาดผวากับ

ที่ทะลักเข้าหมู่บ้านอย่างน่ากลัว
ทั้งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมา
ยังติดอยู่ในความทรงจำ
ก็กลัวครับเพราะว่าถ้าทางยังอยู่แบบนี้
ฝนตกหนักมามันก็ขาดอีก
โดนตัดขาดจากโลกภายนอกอีก
แต่ข้ามไปข้ามมามันก็ลำบากอะครับ
ชาวบ้านกรุงชิงบอกว่าแม้จะกลัวอย่างสุดขีด
แต่ก็ไม่รู้จะหนีไปไหน เพราะที่นี่คือบ้าน
แต่ไม่เป็นไร เพราะมีพื้นที่อพยพ
แต่สิ่งที่กังวลและต้องการนั่นก็คือสะพานและถนน
ที่พังซ้ำซากทุกปีเมื่อเวลาหน้ามรสุม
จึงควรได้รับการปรับปรุงและสร้างให้แข็งแรงถาวรคงทน
เพื่อเวลาอพยพจะได้หนีทัน
อยากได้คือตรงสะพานตรงจุดนี้ครับจุดจุดข้างหลังผมตรงนี้
มันมัน ถ้าน้ำมากฝนตกหนักก็จะขาดทุกปี
ได้สะพานมันจะดีไหม
ดีดีมากเลยค่ะดีมากเพราะว่าทางจนมันลำบากทุน
ได้มาทำอาหารนะ ค่ะถนนกันถนนทุนถึงสะพานในทุกปีเลย อ๋อ เออ
อยากได้ถนนกับสะพานมันเดือดร้อนนะป้า
อย่างมากแต่อื่นมันก็โรคมาใช่เขากินเขาได้มันก็โรคมา
แต่ว่าสะพานกับเส้นทางนี้ลำบากสุดๆเลย
มันไล่ที่เราได้ปีแล้วถึงลุกก็มา
เด็กไปโรงเรียนบางคนมาทั่วเด็กเล็บเลย
สะพานจุดนี้คือสะพานที่เชื่อมพาชาวบ้านกว่า ห้าร้อย ครัวเรือน
ออกมาจากพื้นที่ ซึ่งชาวบ้านที่นี่ต้องการสะพานที่มีความแข็งแรง
คงทนและไม่พังทลายทุกๆปีเมื่อเกิดหน้ามรสุม
ขณะเดียวกันยังคงกังวลปริมาณฝนที่จะตกลงมาในรอบช่วงสัปดาห์ที่จะถึงนี้
จึงทำให้ต้องรีบตัดพืชผลทางการเกษตรออกขาย ทั้งๆที่ยังไม่ถึงเวลา
เพราะหากฝนตกลงมาอย่างหนักเส้นทางจะถูกตัดขาด
จะทำให้ไม่สามารถนำพืชผลทางการเกษตรออกไปขายได้
เพราะว่าต้องมาตัดก่อนเพราะกลัวว่าจะเป็นโรคเป็นราที่ที่ผลผลิต เกี่ยวกับผลผลิตเพราะฝนตกทำให้ทุเรียนกลายเป็น ท็อปเป็นโรคเป็นราเยอะ ทำให้เราเลยเสียหายเยอะก็เลยบางท่านก็เขาก็รีบตัดไปก่อนออกไปก่อนก็กลัวน้ำกลัวอะไรด้วย
ถึงแม้จะมีการเตรียมรับมือกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน
ทั้งดินถล่มน้ำป่าที่จะไหลทะลักเข้าทั่วหมู่บ้าน
มีการเตรียมการอย่างดีรวมถึงจัดจุดอพยพ
แต่เมื่อประสบปัญหาสะพานขาดถนนขาดเหมือนเดิมซ้ำๆทุกปี
ชาวบ้านก็จะเหมือนถูกตัดขาดออกจากโลกภายนอกอยู่ดี
เพราะชาวบ้านที่นี่ไม่อยากทิ้งบ้านไปไหน
พวกเขาจึงขอเพียงการสร้างสะพานข้ามลำน้ำที่ถาวรเพียงแค่นั้น อารยาโพจา ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน